ส่วนเรื่องนี้สะเทือนใจจริงๆคุณผู้ชมลองนึกภาพว่าตัวเองเป็น
ผู้หญิง อายุ สิบหก ปีนะพี่เบิร์ดพี่น้ำ แข็ง โดนผู้ชายสี่คนรุมโทรมอะ ค่ะ อา โอ้โฮ
แล้วสี่คนนั้นได้รับการประกันตัวออกมานะตั้งวงดื่มเหล้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
แล้วกรีดเหรอ กรีดแขนเหรอ? เออ คือ
เธอทำร้ายตัวเองเธอเคยคิดจะฆ่าตัวตายคุณผู้ชม แล้วน้อง คนนี้ยังโดนไอ้ฝั่งนั้นน่ะข่มขู่อยู่ตลอดเวลา โอ้ ย
แล้วเอาเรื่องราวนี้ไปปล่อยข่าวในโรงเรียนของน้องเขาจนไม่อยากจะไปเรียนนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้คุณกันจอมพลังมาให้ความช่วยเหลือเลยครับ
เป็นเรื่องราวของน้องบีอายุ สิบหก ปีนักเรียนม สี่ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่นครราชสีมา
มาพร้อมกับคุณแม่เลยไปแจ้งความที่สภ.ห้วยแถลง
หลังจากโดนสี่ทรชนอายุสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีรุมโทรมตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
พาน้องบีไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ไปร้องขอความคุ้มครองนะ
เพราะว่าผู้ต้องหาสี่คนนั้นได้รับการประกันตัวออกมาตั้งวงดื่มเหล้า
เหมือนไม่ได้รู้สึกผิดอะไรแล้วปล่อยข่าวมาให้โรงเรียนน้องบีด้วย
น้องบีเขาก็อับอายเดี๋ยวไม่กล้าไปเรียน
แขนทำร้ายตัวเองหวังจะฆ่าตัวตาย
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วท่อนนี้นะฟังดีนะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนั้นเนี่ย โรงเรียนของน้องบีเนี่ยนะ
เรียกน้องบีเรียกแม่มาคุยบอกแม่รับเงินไปเถอะจะได้จบ

คุณกันจอมพลังพาน้องบีมาร้องทุกข์กับบิ๊กโจ๊กเลยครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจครับ
แล้วทางพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิพลทีมสูงเนิน
ผู้กำกับการสพห้วยแถลงเจ้าของท้องที่เนี่ยก็มาชี้แจงเรื่องราวนี้
มาแล้วพี่เบิร์ตมาแล้วพี่น้ำแข็งประโยคนี้

จะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย
มั่นใจได้เลยนะจะได้รับความเป็นธรรมแน่นอน
โดยจะประสานอัยการในเรื่องยื่นถอนประกันตัวผู้ต้องหาครับ
เพราะว่าน้องบีเนี่ยยังโดนข่มขู่อยู่ตลอด

เพราะว่ากลัวไงกลัวว่าสี่คนนั้นจะตามมารังความ

ส่วนแม่น้องบีบอกว่าตอนนี้โอเคล่ะ
สภาพจิตใจน้องบีเนี่ยดีขึ้นมาก
ยิ้มแย้มได้นอนหลับได้
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ยังอยู่ในพื้นที่นี่แหละ

ไม่ทราบว่าพวกนั้นสี่คนนั้นสนิทกับตำรวจหรือเปล่า

ส่วนวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม

คุณกันจอมพลังก็เลยจัดงานวันเกิดครั้งแรกในชีวิตให้

เป็นของขวัญวันเกิดนี่เอาเค้กมาให้ด้วย

พาน้องบีไปถึงที่บ้านในจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็โชว์ฉาบก่อสร้างนะ
บอกว่าถ้าที่นี่มีคนหน้าด้านก็จะเอามาฉาบหน่อย

จากนั้นก็ประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ฝากไปถึงหน่วยงานต่างช่วยเร่งรัดคดีหน่อย
ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับน้องบีกับแม่ด้วย
ทางตำรวจสพห้วยแถลงบอกว่าคดีนี้
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับสี่คนที่ก่อเหตุ

มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วครับ